กันต่อนะคะนี่ก็คุณแม่เหมือนกันคุณแม่สุดสวยค่ะคุณหญิงปณิตาค่ะ
ล่าสุดนะคะคืนจอแก้วกลับมาเล่นละคร
บทบาทเป็นนางร้ายในรอบสิบเก้าปีกับช่องเจ็ด
คุณผู้ชมต้องบอกว่าเราเจอหนิงปณิตามาตั้งแต่นานมาก
เล่นเป็นนางร้ายเนี่ยคุณผู้ชมคือเยอะมากจริงค่ะ
แต่พักนึงเขาก็หยุดไปแล้วก็มารับเป็นบทบาทผู้จัดละครค่ะ
โดยคุณหญิงเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐนะคะว่านี่เป็นการหวนคืนบลังนางร้ายอีกครั้ง
โดยสาเหตุที่เล่นเนี่ยค่ะเพราะว่าบทดีมากค่ะ

แถมพี่เวอร์ผู้จัดนะคะยังกำชับคุณหนิงด้วย
นิงเธอห้ามเบี้ยวเด็ดขาด

ไม่ได้กลับมาเล่นละครเต็มทั้งเรื่องอะค่ะ
เป็นการกลับมาเล่นร้ายครั้งแรก

กับทางช่องเจ็ดเดี๋ยวก็จะมีละครทั้งเรื่องอีกเหมือนกัน
อีกเรื่องหนึ่งเหมือนกันละครจะออนแอร์แล้วด้วย
ละครจะออนทางช่องก็ขอคิวว่าจะต้องเดินสายโปรโมทละครแล้วด้วยนะ
เธอต้องงัดตัวเธอเองขึ้นมานะเธอจะมาเป็นแบบว่า
ไม่ยอมให้คิวไม่ได้นะอะไรอย่างนี้
เอาล่ะมีการบอกตัวเองแล้วหนึ่งนะคะ
ว่าฉันต้องออกมาโปรโมทละครแล้วนะคะ
ส่วนเรื่องลูกสาวน้องนิรินค่ะตอนนี้นอกจากจะเป็นกำลังใจคุณแม่แล้วนะคะ
ยังเป็นเหมือนเพื่อนเป็นเหมือนน้องสาว
คอยหยอกคอยแห่ให้แม่คลายเศร้าค่ะ

ตอนนี้ก็สามารถเอาเสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋าของแม่ไปใส่ได้แล้วค่ะ
กลายเป็นว่าตอนนี้สองแม่ลูกช่วยกันแต่งตัวให้สวยจนลืมกระแสข่าวดราม่าไปเลยค่ะ
ซื้อเสื้อผ้าก็เสื้อใส่ด้วยกันได้แล้ว
กางเกงใส่ด้วยกันได้แล้วแค่ว่าถ้าตัวไหนเนี่ย
ขาเรายาวนางก็จะมันก็จะกลมหน่อย
รองเท้าตอนนี้ก็ใส่เบอร์เดียวกันแล้ว
นางรู้ว่าหนิงนะถ้าใครมาชมว่านางสวยกว่าหนิงแล้วหนิงจะโมโห
นางก็จะแบบเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะแม่ชอบบอกหนูไม่สวย
ใครก็บอกหนูสวยนางจะดีใจ
นางถามว่าจะไปเกาหลีเมื่อไหร่
โตก่อนลูก โตก่อนลูก
มีการแซวน้องนิรินแซวแม่บอกว่าจะไปเกาหลีตอนไหน
ไม่ใช่แม่จะให้ไม่ทำนะแม่จริงอยากทำ

ลินสวยแล้วลูกเออไม่ต้องทำก็สวย
นี่มีลูกเหมือนมีเพื่อนเลยนะ